มาดูเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนนะคะ
มีกล้องหน้ารถเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คนเห็นคลิปนี้ก็เลยบอกว่าโอ้โหเกียร์อามาอีกแล้ว
เกียร์ถอยอะค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ

อ๋อได้ได้

หน้าเราพอดีเลย แต่ไอคนนี้ เนี่ยค่ะคือจริง คือจริงๆแล้วเหมือนกับรถคันข้างหลังเขาก็ยอมรับ

โวยวายลงมาเรียกค่าเสียหายสี่พันแล้วก็คมคู่ด้วย
แล้วก็เหมือนกับไม่พอใจก็เลยกลับไปขึ้นรถ
แล้วเกียร์อาเกียร์ถอยมาชนแบบนี้สามรอบนะ
ถอยมาพุ่งชนสามรอบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบริเวณซอยวัชรพลกลางเมืองนะ

ก่อนขึ้นทางด่วนรามอินทราห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคม

โมโหหัวร้อนเข้าเกียร์อาถอยชนโครมแบบนี้
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของรถคันที่อยู่ในคลิปนะคะ
ในบีนามสมมุตินะคะเขาเป็นเจ้าของรถกระบะที่ถูกถอยชนนะคะ
เขาบอกว่าขับรถมาจากทางซอยวัชรพลช่วงใต้ทางด่วน
เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนรามอินทราแล้วไปชนท้ายรถคันข้างหน้าที่มาถอยชนนั่นแหละ
แต่ไอ้คันที่ถูกถอยชนอะโมโห มาพูดจาคมคูเรียกค่าเสียหาย
สักพักขึ้นรถไปขับแซงไปข้างหน้าแล้วเข้าเกียร์อาถอยมาชนสามรอบ
ภาพในคลิปคือรอบที่สามนะ รอบที่สามที่ถอยชนอะ โอ้โห ครับ
ตรงใต้ทางด่วนวัชรพลตรงนั้นนะครับ จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปทางเลียบด่วนรามอินทรา
ตอนที่เลี้ยวขวาเนี่ยก็คือเราก็เราก็เลี้ยวตามรถคันหน้าไปปกตินะครับ
แล้วก็ขับเลี้ยวไปมีรถคันหนึ่งขับมาแล้วก็ รถท้ายชนตูดเราชนตูดเรา
ผมก็จอดรถจอดรถนะครับจอดรถแล้วก็รถคันที่ชนตูดก็จอดนะครับ
ก็มาพูดคุยกันพูดคุยกันดีๆนะผมก็พูดคุยดีๆไม่ได้มี
ไม่ได้แบบจะตำหนิเขาว่ามาชนตูดเราทำไมไม่มีอาการแบบนั้น
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยรถพี่ไม่เป็นไรเลยรถผมเนี่ยกันชนมันฉีกเลยเนี่ย
มันต้องซ่อมเลยเนี่ยจะให้ผมรับผิดชอบค่าค่าซ่อม สี่พัน
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือขับมาชนตูดเราเนี่ยจริงต้องเป็นคนผิดต้อง
ต้องรับผิดชอบเราด้วยซ้ำนะฮะเราก็คุยกับเขาดีเราก็คิดอยู่
เดี๋ยว ยังไงดีอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะอยากจะช่วยในความเป็นมนุษย์อาจจะอยาก
อยากจะช่วยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้นะเขาก็ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนเมาอะครับ
โมโหมากมากเอาเจอทำอย่างนี้ก็เดี๋ยวเจอกันดีเดี๋ยวเดี๋ยวดูบ้างเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบ้างว่าจะทำอะไรจะเจออะไร
เขาก็ไปที่รถแล้วก็บอกเขามากับแฟนเขากับลูกเขากับลูกน้องเขา
ก็ตะโกนให้ทั้งหมดขึ้นรถทั้งหมดก็ไม่มีใครขึ้นเลย
ผมเดินไปที่รถกะว่าจะขับรถออกไปนะก็คิดว่าเอาไม่ละต้องดูก่อน
เขาก็ขับรถจากข้างหลังนะที่จอดท้ายผมนะขับรถไปข้างหน้า
ผมถอยจากรถแล้วผมรู้แล้วเขาต้องทำอะไรบางอย่างแน่เลย
แล้วก็ถอยรถมาอย่างแรงเลยชนรถผมครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็ชนครั้งที่สองปุ๊บชนครั้งที่สาม
คลิปที่เห็นนั้นคือการถอยชนครั้งที่สามรถผมกระเด็นไปสิบกว่าเมตร
รถผมเย็นเลยเสร็จปุ๊บเขาก็ขับรถหนีไปทิ้งเมียทิ้งลูกไว้ตรงนั้น
เจ้าของรถที่ถูกถอยชนบอกว่ารถที่ถอยมาชน
ตอนแรกชนท้ายรถเขาก่อนด้วยอยู่ด้านหลังเออ
ท้ายรถเขาก่อนเขาเป็นผู้เสียหายแท้
ปรากฏว่าก็คุยกันไม่ลงตัวโมโหขึ้นรถขับแซงหน้าไป
เกียร์อาถอยชนเขาอีกเนี่ยอืมทีนี้ค่ะก็อยากจะให้คนถอยชนเนี่ย
สำนึกผิดนะคะไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครนะคะ
ทางญาติของรถที่ถอยหลังมาชนก็ประสานเจ้าของรถที่ถูกชน
จะตกลงเรื่องค่าซ่อมรถนะคะก็จะตกลงเรื่องค่าเสียหายกัน
แต่ก็อยากจะให้ไปเจรจาต่อหน้าตำรวจดีกว่าเรื่องจะได้จบ
แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
คือบางทีคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็คิดว่าจะเอาเงินมาฟาด
มาจบเรื่องได้อ่ามีเงินเดี๋ยวใช้ค่าเสียหายเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะไม่ได้นะครับ